เกี่ยวกับเรื่องของเหตุระเบิดป่วนกรุง
รวมทั้งยังมีเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นย่านประตูน้ำด้วย

เข้าไปตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้ย่านประตูน้ำแล้ว
หลังพบว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในจุดอื่นๆด้วยนะคะ

แล้วก็จะนำหลักฐานทั้งหมดนี้กลับไปตรวจสอบดู
พร้อมกันนี้ค่ะก็มีเรื่องของเหตุระเบิดปิงปองที่ซอยพระราม
ซึ่งลักษณะระเบิดจะไม่เหมือนกับจุดอื่นเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยตำรวจคุมตัวเจ็ดนักเรียนอาชีวะย่านหัวหมากมาสอบปากคำด้วย
เพราะพบว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับการที่มีการระเบิดปิงปองครั้งนี้ขึ้นด้วย
เพราะตรงนี้มีผู้บาดเจ็บตั้งสามรายนะคะ
ค่ะกรณีจากเหตุระเบิดปิงปองค่ะที่เกิดขึ้นที่ซอยพระรามเก้าแยกห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งเมื่อวานนี้
ทำให้พนักงานทำความสะอาดเขตสวนหลวงบาดเจ็บไปสามคนเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจคุมตัวนักเรียนอาชีวะเจ็ดคนซึ่งตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะ
ไปสอบปากคำที่สนหัวหมากหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
พบว่ามีผู้ต้องสงสัยเจ็ดคนเป็นคนนำระเบิดและอาวุธชนิดอื่นๆ
ไปซ่อนไว้ที่พุ่มไม้ริมกำแพงช่วงกลางซอยพระรามเก้าแยกห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งนะคะ
ซึ่งหนึ่งในผู้ปกครองของนักเรียนอาชีวะที่ถูกคุมตัวมาสอบปากคำ
เขายอมรับว่ามีลูกมีความผิดที่พกพาอาวุธหรือนำอาวุธอันตรายมาซุกซ่อนในพงหญ้า
แต่อาวุธที่ลูกพกพาไว้ก็เพราะว่า
ต้องเอาไว้ใช้ป้องกันตัวในยามฉุกเฉิน

ไม่ได้มีเจตนาจะก่อความไม่สงบแน่นอน

ภัยของความมั่นคงเนี่ยมันเป็นคนละประเด็น ส่วนการสอบปากคำเยาวชนทั้งหมด
พนักงานสอบสวนยังไม่พบความเชื่อมโยงที่จะสาวไปถึงการสร้างสถานการณ์นะคะ
ทั้งหมดก็รับสารภาพว่าเก็บระเบิดปิงปองได้
แต่ว่าระเบิดปิงปองเนี่ยมันกลับทำงานจนเกิดระเบิดขึ้น
ส่วนที่ต้องนำระเบิดมาซุกซ่อนไว้
เพราะว่าเวลามีเรื่องจากนักเรียนสถาบันคั่วหรี่เนี่ย
จะมาหยิบอาวุธจากตรงนี้ไปใช้งานได้ทันทีเขาบอกอย่างนั้นนะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลางชุดฝ่ายสืบสวน
สอบสวนตำรวจนครบาลพญาไทค่ะ ก็เข้าไปตรวจสอบอีกเหมือนกัน
เรื่องของเหตุเพลิงไหม้ในย่านประตูน้ำค่ะโดยเริ่มจากตลาดไซด์วอล์กดี
มากกว่าหกสิบร้านเนี่ยเสียหายทั้งตลาดนะคะตำรวจก็ไปตรวจจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นต้นเพลิงแหละ
ก็คือช่วงตรงกลางตลาดเพราะว่ามีเพลิงลุกไหม้หนักที่สุดในจุดนี้ค่ะ
ส่วนจะเป็นต้นเพลิงจริงหรือไม่อย่างนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดกันอีกครั้งก่อน
จากนั้นค่ะยังไปตรวจสอบเพิ่มเติมที่ร้านเจ๊ปุ๋ยใต้ตึกโรงแรมอินทราร้านฮอป
ตรงข้ามตึกใบหยกและทางเดินตลาดเฉลิมลาบ
หลังจากเมื่อวานนี้ไปตรวจสอบพบตัวแผงวงจรไฟฟ้าที่เอามาเชื่อมกับ power bank
เพื่อให้เกิดความร้อนแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นนะคะ
จากการสอบถามเจ้าของร้านก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมงของวันที่ หนึ่ง สิงหาคม
มีลูกค้าห้าคนเป็นหญิงสามคนชายสองคนเข้ามาภายในร้านท่าทางมีพิรุธ
เดินดูเสื้อผ้าในร้านสักพักแต่ไม่ซื้อ ก่อนจะออกจากร้านได้ยินหนึ่งในผู้หญิงที่มาด้วยบอกว่าร้านนี้แหละ
ซึ่งตอนนี้ก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิดมอบให้ตำรวจเพื่อตรวจสอบแล้วนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มา เช่นเดียวกับนางสาวสุปราณีคชสิทธิ์เจ้าของร้านปุ๋ยแฟชั่นก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตอนช่วงตีสามตัวเองเข้าไปในร้านได้ยินเสียงคนตะโกนว่าไฟไหม้
แต่ขณะเดียวกันร้านตัวเองเนี่ยก็มีกลุ่มควันและแสงเพลิงจำนวนมาก
ก็เลยเรียกลูกน้องมาช่วยกันดับไฟได้ทันทางร้านเนี่ยได้รับความเสียหายทั้งกางเกง
แล้วก็เสื้อผ้ารวมกว่าสองร้อยตัว ซึ่งหลังจากนี้ทางตำรวจจะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ
ไปให้ปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ส่วนการช่วยเหลือเจ้าของแผงค้า
เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวีก็มีการตั้งจุดรับคำร้อง
เพื่อให้ผู้เสียหายมาลงบันทึกไว้
แล้วก็จะมีการพิจารณาเยียวยากันต่อไปนะคะ